สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
หลายคนเริ่มรู้สึกได้นะคะว่าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ตอนบ่ายเนี่ยร้อนจนแสบผิวค่ะคุณผู้ชม
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ที่ก่อนหน้านี้แผ่ลงมาปกครุมประเทศไทยนะคะ
ที่สีเขียวแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหสีเขียวแบบสีเขียวเข้มเลย
ตอนนี้สีเขียวเริ่มจางนะคะมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนลง
ทำให้ประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยอุณหภูมิในประเทศไทยนะคะ
ยังสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมจะสามารถสัมผัสได้กับอากาศเย็นอีกรอบ

ส่วนภาคใต้ระยะนี้ฝนน้อยค่ะจะมีฝนตกอีกรอบในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นฝนเริ่มน้อยนะคะสีฟ้าก็เริ่มจางไปแบบนี้ค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะฝนจะเริ่มเน้นตกตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานียาวลงไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ส่วนที่ประเทศอินโดนีเซียคุณผู้ชมต้นปีแบบนี้เรียกได้ว่าต้องเผชิญกับภัยพิบัติ
ภัยทางธรรมชาติหนักหน่วงจริงค่ะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวนะคะ
ดินโครนถล่มล่าสุดค่ะต้องเผชิญกับน้ำท่วมสูงค่ะคุณผู้ชม
โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะอินโดนีเซียต้องเผชิญกับฝนตกหนัก
เพราะว่ามีมรสุมฝนเนี่ยพัดปกคลุมค่ะทำให้น้ำในแม่น้ำเอ่อล้นในหลายจังหวัดเลย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ